มีข่าวแบบนี้ออกมานะคะก็กลัวว่าจะเกิดน้ำท่วมหรือเปล่า
เพราะว่าจากที่เราตรวจสอบไปก็มีหลายพื้นที่เหมือนกัน
ทีนี้เรื่องสินค้าราคาสินค้าต่างก็มีความสำคัญ
ซึ่งรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์กลัวว่าจะมีพ่อค้าหัวใส
กักตุลสินค้าก่อนที่จะเกิดน้ำท่วม
แถมยังโกงราคาสินค้าเนี่ยนะคะก็เลยสั่งให้ทุกหน่วยงาน
เข้ามาจับตาราคาสินค้าในพื้นที่หน่อยนะคะ
นายสนทิรัฐสนธิจิระวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
มีคำสั่งให้กรมการค้าภายในและพาณิชย์จังหวัด
ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมและดูแลพื้นที่ประสบภัย
ไม่ให้สินค้าไปขาดแคลน
เป็นการป้องกันพ่อค้าแม่ค้าฉวยโอกาสโกงราคาสินค้า
กักตุลสินค้าหรือปฏิเสธการขาย
เบื้องต้นตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนนะคะ
ถึงปัญหาสินค้าขาดแคลนหรือว่าขายเกินราคา
ในพื้นที่ภาคอีสานหรือเพชรชบุรี
แต่ว่าถ้าพบว่ามีการกระทำผิดจริง
จะต้องดำเนินการตามกฎหมายทันทีนะคะ
โทษก็จะมีโทษจำคุกหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท

กรมการค้าภายในรายงานบอกว่า
สภาพรวมการค้าและราคาสินค้าช่วงนี้ปกติดี
ไม่มีการตื่นตัวเหมือนปี สองพันห้าร้อย
ขณะนี้อยู่ระหว่างการหารือกับห้างค้าปลีกรายใหญ่
เพื่อตั้งศูนย์กระจายสินค้าตามภูมิภาคต่าง

ซึ่งคาดว่าจะเป็นที่ต้องการของประชาชนมากขึ้น
สิ่งที่ต้องการของประชาชน
ถ้าเกิดน้ำท่วมจริงนะคะ
ก็จะประกอบไปด้วยข้าวสารน้ำมันพืช

น้ำดื่มน้ำตาลทรายไข่ไก่
ของใช้ก็จะมีผ้าอนามัยผ้าอ้อมเด็ก
ส่วนแผนหลังจากที่น้ำลดเรียบร้อยแล้ว
กระทรวงพาณิชย์เตรียมจัดรถทงฟ้าเคลื่อนที่
รวมทั้งสินค้าราคาพิเศษเข้าไปจำหน่าย

ที่อาจจะประสบภัยน้ำท่วม

ขายของให้ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปค่ะ